มาดูเรื่องราวที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

ก็คือปัญหาเกี่ยวกับที่จอดรถของคนพิการ
ก็คือเขาเป็นจุดที่จัดไว้
ให้คนที่เป็นผู้พิการขับรถเอง
หรือเป็นผู้ที่มีญาติเป็นผู้พิการ
มาจอดไว้เพื่อให้เข้าห้องน้ำได้ง่ายในปั๊มน้ำมัน
ทีนี้มีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้เนี่ย
และภาพแล้วเขาก็ถ่ายคลิปนี้เอาไว้
เป็นภาพหญิงสูงอายุ

แต่ทีนี้ต้องใช้เวลานานในการเดินไปขึ้นรถของตัวเอง
ซึ่งไม่ได้จอดอยู่ในที่ที่เขาจัดไว้ให้

มีคันนี้อยู่เป็นรถหรูสีขาวจอดทับที่อยู่
เพราะว่าการจัดที่จอดรถสำหรับคนพิการ
ก็ต้องดูว่าใกล้ห้องน้ำใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก
มีราวจับให้คนพิการได้จับได้เดินนะครับ
คือทุกสิ่งเขาเตรียมไว้
สำหรับคนพิการเพื่อเดินทางเข้าห้องน้ำได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
แต่ทีนี้แหละค่ะมีรถคันนี้มาจอดอยู่

ถ่ายทั้งคลิปที่คุณป้าท่านนี้
พยายามเดินเข้าเดินกลับไปที่รถของตัวเอง

จะเห็นว่าคุณป้าต้องใช้ไม้เท้าค้ำด้วย
และลักษณะการเดินก็ค่อนข้างลำบากนะคะ
เขาบอกว่าเห็นคุณป้าแล้วนึกถึงแม่ของตัวเองเลย
เพราะว่าแม่ของตัวเองก็ป่วยด้วยนะคะเดินลำบาก
ผมเห็นป้าคนนี้แล้วน้ำตาแทบไหล
นึกถึงแม่ของตัวเองเลยว่า
ถ้าแม่ต้องเดินไกลขนาดนี้แม่จะเป็นอย่างไร
สงสัยนะคะบอกว่าคือบอกว่าเจ็บเจ็บแทนจากใจ
สงสารแทบอยากเข้าไปอุ้ม
ครอบครัวไหนไม่มีคนพิการไม่รู้หรอกว่าลำบากแค่ไหน
แล้วก็โพสต์ทิ้งท้ายข้อความไว้ด้วยบอกว่า
ตัวเขาก็พยายามนั่งรอนะรอดูเหมือนกัน

รถเก๋งหรูคันนี้ใครเป็นเจ้าของมีคนพิการหรือไม่
ถึงมาจอดจุดนี้สรุปไม่มี
เดินวิ่งได้ตามปกติแต่แอบเหน็บแนมนิดหนึ่ง
แต่อาจจะพิการทางสมองก็เป็นได้
นะครับโลกโซเชียลก็มาแชร์กันนะครับ